คุณผู้ชมฮะมาดูเรื่องราวของการสู้ชีวิตแล้วก็ให้กำลังใจ
ใครต่อใครหลายคนที่ท้อแท้
เป็นเรื่องราวของคุณแม่ท่านหนึ่ง
ที่อยู่เกิดเหตุกับเธอที่ว่าทำให้เธอนั้นไม่สามารถเดินได้

ถึงแม้จะเดินไม่ได้แต่เธอก็ต้องลุกขึ้นมาเพื่อสู้ต่อ
เธอทำได้อย่างไรติดตามเรื่องราวชีวิตของคุณแอมกันได้เลยครับ
อะไรอยู่หลายอย่าง

กล้ามเนื้ออ่อนแรงแบบฉับพลันแบบเป็นรุนแรง

ท้อมากเลย ร้องไห้ตีลูก

บอกแม่จะอยู่ทำไมแม่ก็ไม่รู้

เป็นอาทิตย์ก็เลยคิดไปคิดมาเปลี่ยนใหม่
หาอะไรมาทำก็เลยโอเคขึ้น

เพราะเห็นพุงเห็นแผลแล้วเป็นแผลกดทับด้วย

สามเดือนแรกอยู่โรงพยาบาลสามเดือน

ก็เลยตัดสินใจมาเปลี่ยนแพมเพิร์สเองอะไรเองทุกอย่าง

ก็ไม่รู้แรกก็ไม่รู้จะทำอะไร

ทำพวกเหรียญโปรยทานที่จะแจกเขา

ก็โอเคพอทำได้ก็เลยทำมาตลอด
แล้วมาตัดตัดห่อห่อเอาแล้วถ้าเป็นดอกบานเนี่ย
ทำส่งให้ใครมีงานศพว่าไปส่งเขาฟรี
แต่เขาบอกว่าแนะนำว่าให้เอาลิฟตบิ้น
ก็เลยมาหัดหัดจากในโทรศัพท์ยูทูปเอา
เฉพาะลูกส้มอย่างเดียวเกือบสามวันสี่วันแล้ว

ไปมาพอแจกเพื่อนก่อนว่าใครมีงานก็ไปช่วยเขา

แต่ถ้าไม่มีแบบถ้าไม่มีของไม่มีเราก็สั่งทำให้เขา
ปกติแล้วเราขายในไหนอะครับ

เพราะว่าหนูขายถูกห้าบาททุกแบบ

มีแบบนี้เก้าบาทเพราะว่ามันอุปกรณ์เยอะ
แล้วมีช่วงไหนที่เราขาดพวกนี้ไม่ได้บ้างไหมครับ?

ของจะอยู่ในกล่องบ้านเลย

ทำไป มีงานทำอยู่กับลูกค่ะ

ถ้าไม่มีงานทำก็คิดนู่นคิดนี่

เดี๋ยวนี้ค่อยคิดแล้วเรื่องขาเลิกคิดแล้ว
ตอนนี้ดูแลตัวเองคือว่าไม่ให้เป็นแผลกดทับมากขึ้น

มีลูกเป็นกำลังใจก็โอเคแล้วพี่ อะเป็นกำลังใจดีๆแบบนี้นะครับและใครอยากไปให้กำลังใจคุณแอมนะครับ ก็ลองโทรไป ค่ะ
สอบถามกันได้นะครับที่หมายเลขโทรศัพท์ ศูนย์ แปด สาม หก ศูนย์ แปด สอง เก้า สาม หก หรือใน เฟซบุ๊ก ของเธอนะครับ
ใช้ชื่อว่าแก้วตารุ่งแท้หรือจะ ไอ ดี ไลน์เราก็ขึ้นให้แล้วนะครับเอางี้คุณถ่ายรูปเก็บเอาไว้ดีกว่า
ถ้าอยากจะไปช่วยเหลือหรือว่าไปอุดหนุนกัน

ถ้ามีโอกาสให้คุณแก้วตาลองไปสอนดู
รับแบบเปิดคอร์สสอนในการทำของแบบนี้

แล้วก็ต้องนับถือใจพี่แอ้มมากเลยจริงนะคะ